คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของน้าป้อมกันหน่อยค่ะกู้ภัยที่นั่งเฝ้าศพถึงเช้า
ทำดีหลายคนบอกนะทำดีทำไมโดนย้าย
เพราะว่าล่าสุดในต้นสังกัดสั่งย้ายย้ายในที่นี้ก็คือให้ออกจากหน้าที่ภาคสนาม
แล้วก็เหมือนไปช่วยงานที่สำนักงานใหญ่แทนนะคะ
ครับซึ่งอันนี้จริงจริงแล้วภาพเนี้ยต้องบอกว่ารุ่นน้องของน้าป้อมเป็นคนถ่ายแล้วก็เอามาลง
อืม เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเนี้ย
เรื่องของเรื่องก็คือว่ากู้ภัยเนี่ยได้รับแจ้งมาค่ะว่ามีผู้ชายกระโดดสะพาน
ก็เลยเนี่ยลงไปจัดการงมหาศพขึ้นมาได้โทรแจ้งไปทั้งหมดสามโรงพักสามท้องที่
มีคนรับโทรศัพท์นะคะแต่ไม่มีใครมาเลยเฝ้าไปเลยค่ะตั้งแต่ตีสามยันเจ็ดโมงเช้าไม่มีร้อยเวรมาทำคดี
เขาบอกว่าปัญหานี้มีมานานแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของปัญหาทับซ้อนพื้นที่ต่าง
ตำรวจก็เลยเกี่ยงพื้นที่กันว่าใครจะมาใครจะไปสุดท้ายเนี่ยมีตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งผ่านมา ถึงได้ประสานให้
คือผ่านมาด้วยนะไม่ได้เรียกมาก็ยังต้องรอให้หนึ่งเก้าหนึ่งประสานให้ทีนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นหนังสือลายลักษณอักษรนั่นแหละค่ะ
มูลนิธิร่วมกระตันยูออกหนังสือคำสั่งมาให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนี้ยุติหน้าที่ภาคสนาม
ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ส่วนกลางชั่วคราว โลกโซเชียลเขาก็เลยกระหน่ำตั้งข้อสังเกตวิพากษ์วิจารณ์กันเลยว่า
ตำรวจกดดันมูลนิธิหรือเปล่า
แล้วก็ให้ไปทำหน้าที่อื่นอื่นแทนซึ่งการสั่งพักงานแล้วก็เปลี่ยนหน้าที่แบบนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่สมุทรประการนะครับ
ไปที่มูลนิธิร่วมกับตันยูสำนักงานใหญ่
ไปถามความจริงสิมันเกิดอะไรขึ้น

ให้คำแนะนำประชาชนที่ไปทำบุญกราบไหว้ที่สารเจ้า

แล้วก็มีการทำหน้าที่เป็นจัดทูบ
ทูบเทียนคนไปไหว้ก็เอาทูบออกอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วบอกว่าตัวเขาเนี่ยนะทำงานด้านอาสามานาน สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้ว
งานหลักคือช่วยคนเจ็บเก็บศพคนตาย
ผ่านการช่วยคนมามากมาย
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เครียดหรือหนักใจอะไร
เพราะภาพที่มีการโพสต์ออกไปเป็นภาพของน้องในทีมที่ถ่ายเอาไว้
ตัวเขาไม่ได้เป็นคนถ่ายรูปตัวเองไม่ได้เป็นคนโพสต์เอง
ซึ่งเขานั่งอยู่แล้วน้องในทีมไปถ่ายขณะที่รอเจ้าหน้าที่
ยืนยันไม่มีเจตนาจะโจมตีการทำงานของตำรวจเลย
แต่เป็นการโพสต์ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
คือเหมือนเป็นการชี้แจงปัญหาที่มันเกิดขึ้น
เพราะต้องนั่งรอร้อยเวรเจ้าของพื้นที่ที่มีอำนาจในการสอบสวนไปชนะสูตรศพจนถึงรุ่งเช้า

ถูกไหมฮะนะครับทีนี้เมื่อถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนคงต้องให้ไปไปตามกระบวนการ
น้าป้อมเองเนี่ยคงจะเตรียมเรื่องของข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเอาไว้ไปชี้แจง
ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีใครเพียงแค่บอกกล่าวในสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็หวังว่าผลการสอบสวนนั้นจะไม่มีอะไรร้ายแรง
เพราะว่ายังอยากทำงานช่วยสังคมช่วยคนอยู่ไม่ว่าในบทบาทไหนก็ตามนะฮะ
ครูบาอาจารย์ ครับ สบายใจไหมคะอึดอัดใจลำบากใจไหมคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างอืมก็ ไม่ครับสบายสบายสบายสบาย ก็รอคณะกรรมการสอบก็รอชี้แจง รอชี้แจงก็คงจะต้องชี้แจงอีก
ชี้แจงเหมือนเดิมเหมือนเดิมพูดยังไงก็คือก็คืออย่างนั้นแหละครับ
ก็ในเมื่อเราเห็นอย่างนี้อย่างนี้คงไม่ได้รุนแรงถึง อะไรขนาดนั้นนะครับมากมายไปกว่านี้
เพราะว่า ทางผู้ใหญ่เขาก็ เล็งเห็นดูนะว่า เราก็ ชี้แจงตามความเป็นจริง
ตามเหตุผล ที่จะต้องชี้แจงครับ
ทีนี้กระแสเรื่องนี้มันแรงมากจริงแรงจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ช่วงดึกค่ะ
มูลนิธิร่วมกับตันยูออกหนังสือชี้แจงมาอีกหนึ่งฉบับใจความระบุไว้ว่า
มูลนิธิเพียงแค่ตั้งคณะกรรมการหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์เท่านั้น
ช่วยงานที่สำนักงานเพื่อให้คณะกรรมการได้สักถามข้อเท็จจริง
ซึ่งคำสั่งดังกล่าวไม่ใช่การลงโทษหรือว่าพักงาน
อย่างที่มีการเผยแพร่ในธรรมนองคนทำดีแต่ถูกลงโทษ
และถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดนายนพดลก็จะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติเช่นเดิม
หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะความผิดที่ว่านี่คืออะไรอะ
นั่นสิเพราะว่าเพราะว่าในเอกสารฉบับแรกที่มีคำสั่งย้ายมีประโยคนึงที่บอกว่า
ทางมูลนิธิเนี่ยมีผลกระทบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่แบบ

เออทำไมต้องให้น้าป้อมแก้ข่าว
ย้ายเพราะน้าป้อมไม่ยอมแก้ข่าวแบบนี้
มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าทำไมต้องย้ายเขา

แล้วกลับไปหาทั้งมูลนิธิเอง

เราไม่ได้โจมตีว่าใครถูกใครผิดแล้วกันนะครับ